การนี้กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับเด็กชายอายุแค่สิบสองกับสิบสาม ครับ

แล้วก็ชวนกันออกไปเล่นน้ำไปตกปลา
ปรากฏว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นน้องทั้งสองคนจมน้ำ

เดี๋ยวดูตอนที่พ่อแม่ไปรับร่างของเด็กทั้งสองคนหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมพ่อวิ่งไปรับร่างของน้องตอนเจ้าหน้าที่
เอาขึ้นมาจากน้ำนะแล้วคุณดูสินาทีที่แบบสลดใจมาก
พ่อไปอุ้มร่างของลูกชาย

และจากนั้นเจ้าหน้าที่ขอขอนำศพไปชนะสูตรเบื้องต้น

เอาหัวโขกพื้นนะครับเพราะว่าเสียลูกชายไป
แล้วก็ไม่สามารถที่จะปกป้องลูกชายเอาไว้ได้ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เห็นไหมต้องมาประคบศีรษะให้กับผู้เป็นพ่ออีกนะครับ
ส่วนญาติคนอื่นก็เสียใจอย่างหนักเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหพ่อนี่ใจจะขาดเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุนะ
ชุดค้นหาใต้น้ำอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน

มาหาเด็กชายทั้งสองคนคือน้องดิบกับน้องออม

หายอยู่ในบ่อน้ำเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วเด็กแค่สิบสอง สิบสามมันเป็นบ่อเหมือนกับบ่อน้ำลูกรังร้าง
เป็นลักษณะบ่อขุดนะคุณนะขุดลงไปลึกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะนี่อยู่กลางไร่แตงโมแล้วก็ป่ามันสำปะหลัง
ที่บ้านคลองลายอำเภอเมืองกำแพงเพชรอะนะคะริมบ่ออะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเขาเจอรองเท้าแตะสองคู่

ใช่คือตอนชาวบ้านเขามาแจ้งเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คือเห็นเด็กมาตรงนี้สองคน
ชาวบ้านก็กำลังเก็บมันสัมปะหลังกันอยู่นะครับ

สงสัยฮะก็เดินมาดูเอาเจอ
คุณเจอรองเท้า วางอยู่ริมน้ำ
ก็เลยต้องรีบไปบอกญาติของเด็กให้มาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วใช้เวลาในการงมหาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ถึงจะเจอร่างของน้องดิบวัยสิบสามปี
อยู่ห่างจากรองเท้าตรงนี้ห้าเมตร

น้ำนี่ลึกนะ ใช่แล้วก็หาหาอยู่อีกสักสิบนาที
ก็เจอร่างของน้องออมวัยสิบสองปีอยู่ใกล้กับ
ก็ต้องรีบนำร่างของน้องดิบแล้วก็น้องออมขึ้นมาบนฝั่ง

คุยกับเจ้าของไร่แตงโมคุณพระศิษย์

ตอนนั้นน่ะพักกินข้าวอยู่แล้วเห็นเด็กสองคนมาเล่นน้ำ
เอ๊ะทำไมเด็กทั้งสองคนหายไปนาน
พอไปตรวจสอบดูเจอแต่รองเท้าแบบนี้นะคะ
นะฮะนี่ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทางยายของน้องดิบเอง
คุณยายประชวนบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนะ
พ่อแม่ของน้องดิบและน้องออมออกไปทำงานนอกบ้าน
เด็กทั้งสองคนก็เหมือนกับเขาก็ชวนกัน
ชวนกันมาเล่นตรงนี้โดยที่ยายเองยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลานคนโตน่ะเพิ่งจะหัดขี่มอเตอร์ไซค์ได้สามวัน

เขาจะเล่นกันเขาจะไปทำกิจกรรมด้วยกันตลอด
ใช่ฮะแต่ทีนี้เพิ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้สามวัน
จะขี่คล่องเพราะว่าเพิ่งหัดกัน
ปรากฏว่าคนพี่พาคนน้องมาที่นี่
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำจนเสียชีวิตนะครับ

ไม่ไม่บ่อยแล้วเพิ่งขับรถเครื่องได้สองสามวัน

ก็ไปหาญาตินั่นแหละคนคู่กันนี่แหละ
นี่ค่ะทางแพทย์ก็มีการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ

ก็มอบร่างเพื่อให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนานะ
คุณผู้ชม ครอบครัวเสียใจหนักนะสูญเสียเด็กทั้งสองคน

ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังเตรียมจัดงานศพนะคะ
ให้น้องออมกับน้องดิบอยู่ ซึ่ง พาไปดูที่บ้านเนี่ยค่ะ ที่บ้านนะ
เขาตั้งโรงศพเอาไว้สองโลงแล้วก็มีร่างของน้องดิบกับน้องออมเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางญาติเองมีการทำประกันไว้
เดี๋ยวต้องรอส่งร่างมาแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้จะมามีพิธีบำเพ็ญกุศลน่ะนะคะ
โรงหนึ่งนะคุณนะมีร่างน้องดิฟต์อยู่แล้ว
แต่อีกโลงหนึ่งเตรียมไว้ก่อน คือร่างน้องออมยังไม่ได้รับกลับมา ค่ะ
เพราะว่าร่างน้องออมอยู่ระหว่างที่จะต้องชนะสูตรต่อ
แต่วันนี้แหละคาดว่าจะได้ร่างทั้งสองกลับมาครบ

เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าโลงเปล่ายังวางอยู่ที่พื้น
ส่วนโรงที่มีศพแล้วประดับประดาแล้วคือโรงของน้องดิฟต์นะฮะ
แล้วเราก็ได้คุยกับคุณพ่อของน้องดิบด้วยนะคะคุณพ่อทงชัย
พ่อบอกว่าพ่อทำใจไม่ได้เลยจริง
พ่อมีลูกสามคนน้องดิบเป็นลูกคนโต
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
จริงน้องดิบกับน้องออมเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันใช่ไหม
เวลาเขาไปไหนเขาจะไปด้วยกันตลอดเลย
แล้วพ่อก็บอกนะทั้งสองคนเพิ่งหัดขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ก็คงพาออกไป ขี่เล่นกันจนไป ลงน้ำได้สามวันแต่น้องออมอะ
แล้วก็เกิด เหตุการณ์ แบบ นี้ค่ะ น่า จะเป็นก่อนน้อง ลิฟเนาะ
แล้วจริงบ่อตรงนี้คุณผู้ชมในจุดที่เกิดเหตุ
ที่บอกว่าเป็นบ่อเป็นบ่อขุดบ่อลูกรังร้างเนี่ยนะคะ
จริงเคยมีคนตกน้ำเสียชีวิตในบ่อลูกรังแห่งนี้แล้วหนึ่งศพนะ
แต่อันนี้พ่อบอกว่าก็เป็นการพูดแบบปากต่อปาก

พอเหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นกับลูกของคุณพ่อ
พ่อก็อยากเตือนผู้ปกครองให้ดูแลลูกหลานให้ดี
ช่วงวันหยุดเด็กเขาอาจจะแบบชวนกันไปเล่นน้ำ

ตอนที่เจอร่างน้องลึกไปตั้งหกเมตร
ดังนั้นเรื่องเด็กกับน้ำ
อันนี้ก็ต้องอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดเวลาเลยนะคะ

แล้วก็มาเล่นกันเองสองคนนะฮะ ใช่ค่ะ